ขนลุกแล้วก็ชวนอึ้งกันหน่อยกับข่าวแรกของเรานะคะ
พี่นุ้ยสุจิราคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า

เดินทางไปทำพิธีบวงสวงปู่ขาว
ที่วัดเทพนรินทารามอยู่ที่สปลาวนี่เองคุณผู้ชม

เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตกันดีพี่นุ้ยเนี่ยมีอาการแปลก
ลกเขาบอกว่าเหมือนไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจากคลิปเนี่ยจะสังเกตได้ว่า
พี่นุ้ยนี่นะคะหลับตาฟ้อนรำด้วยท่วงท่าลีลาแบบแปลก
แล้วก็รำอยู่กลางแดดเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม

พี่แจ๊กกะรีนลองทักไปถามพี่นุ้ยสุจิรา
พี่นุ้ยเล่าให้ฟังว่าอาการแปลกที่เกิดขึ้นเนี่ย

จริงแล้วทริปนี้พี่นุ้ยกับสามีพี่ปอนนี่นะคะ
ตั้งใจจะไปทำบุญกับหลวงปู่ขาวที่เคารพนับถือกันตามปกติเลย
คือไม่ได้แวะเวียนมาที่นี่เกือบสองปีแล้ว
พอโควิดซาก็เลยรีบจัดทริปกันมาค่ะ
พอมาถึงจู่อยากจัดพิธีบวงสวงค่ะ

แล้วก็จริงพี่นุ้ยบอกว่ามีการจ้างนางรำมาอยู่แล้ว
แต่พอพิธีเริ่มเท่านั้นแหละตัวพี่นุ้ยเองจู่รู้สึกอยากลุกขึ้นมารำ
ลุกขึ้นมาฟ้อนรำตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
คือนะตอนที่รำเนี่ยพี่นุ้ยบอกว่ารู้สึกตัวเองตลอดนะ
คือรับรู้ได้ยินเสียงคนพูดคนคุยกัน
แต่ไม่สามารถห้ามอาการแปลกเหล่านี้ที่กำลังทำอย่างนี้ได้
ส่วนตัวแล้วพี่นุ้ยเชื่อว่าหลวงปู่ท่านนะคะ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ

ก็บอกเลยว่าไม่เคยมาบนบานสารกล่าวขออะไรท่าน
แค่มาทำบุญขอพรตามปกติเท่านั้นนะคะ
ส่วนใครที่หวังใจว่าเออไปถึงสปปลาวมีเลขดงเลขเด็ดอะไรกลับมาไหม
นุ้ยบอกว่าพี่นุ้ยเองไม่ได้ขอเรื่องแบบนี้

เอาเป็นว่าเขาตั้งใจทำบุญ
คุณผู้ชมนะอนุโมทนาบุญกับพี่นุ้ยแล้วก็พี่ปอนแล้วกันนะคะ